แต่ทีนี้เรื่องของแก๊งปลอมหวยนะหรือว่าร้านทองที่เคยมีข่าว
ว่าลูกค้าเอาทองไปจำนำแล้วก็ไม่ได้ทองคืนเวลาไปถ่ายคืนเนี่ยอืม
ลักษณะของมิจฉาชีพประมาณแบบเนี้ยค่ะมาหลอกลวงมาแก๊งตกทองแก๊งต้มตุ๋นเนี่ย
ท่านยังเจอรูปแบบไหนหรือว่ารู้แบบรู้รูปแบบไหนมาอีกบ้าง
บอกเราหน่อย ใช่หลากหลายรูปแบบจริงจริง
เราอยากจะตามทันกลงของแก๊งมิจฉาชีพเหล่านี้นะคะ
ส่งข้อความมาคุยกันค่ะผ่านทางไลน์ของไทยรัฐนะคะ
แล้วก็ดูเราได้ผ่านเฟซบุ๊กในเพจไทยรัฐทีวีด้วยค่ะ
เอาเรื่องของสลากกินแบ่งรัฐบาลหรือว่าลอตเตอรี่ก่อนแล้วกันนะฮะ
ยิ่งใกล้วันหวยออกยิ่งต้องเล่าเลยจะได้ระวังตัวมากขึ้น
อันนี้เป็นทุกข์ของคนที่เป็นพ่อค้าแม่ค้า
ค่ะเพราะว่าแก๊งมิจฉาชีพเนี่ยไปปลอมนะปลอมสลากกินแบ่งรัฐบาลหรือว่าลอตเตอรี่เนี่ยอ่า
ว่าถูกรางวัลแล้วก็เอามาขึ้นเงินอืมอ่าขึ้นเงินกับพ่อค้าแม่ค้าเนี่ย
เราก็ไม่ต้องไปที่กองสลากใช่ไหมฮะเขาก็หักเปอร์เซ็นต์อะไรก็ว่ากันไป
ที่ท่านเคยได้ยินข่าวว่าพ่อค้าแม่ค้าลอตเตอรี่ที่กาญจนบุรีถูกหลอกกันไป
รวมกันก็หลายแสนนะฮะ ตกลงวันนี้จับได้แล้วนะครับ ใช่ค่ะ
ที่จับได้ในวันนี้เนี่ยมีทั้งหมดสี่คนนะครับก่อนหน้านี้จับไปแล้วสองนะฮะ
วันนี้ตำรวจกองปราบรามนำตัวมาแถลงข่าวนะครับนำโดยพลตำรวจตรีจิรภพภูริเดช
ผู้บังคับการกองปราบรามนะฮะ แล้วคดีนี้ก็มีพันตำรวจเอกเมติวงกุหลาบ
ภูมิกับการห้ากองบังคับการกองปราบรามนะครับที่สามารถจับกลุ่ม
ผู้ต้องหาแก๊งปลอมลอตเตอรี่เอาไปขึ้นเงินรางวัลได้นะครับ ทั้งหมดเนี่ย
มีหกคนนะครับท่านผู้ชมครับ ซึ่งข้อหาที่ถูกแจ้งก็คือร่วมกันปลอม
ใช้เอกสารสิทธิ์ปลอมและร่วมกันช่อกงของกลางที่ได้นะ
ในครั้งนี้นะครับเป็นสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดสองพฤษภาคมสองห้าหกสอง
ต้นเดือนที่ผ่านมาใ ช่ค่ะเขาก็ทำกันเป็นขบวนการเนี่ยค่ะ อ่า
คือวันที่หนึ่งในวันแรงงาน หวยไม่ออกฮะออกวันที่สองนะครับ
ก็เลยปลอมงวดวันที่สองอ่าแต่ว่าอันเนี้ยที่ยึดได้เนี่ย
ยังไม่ได้ถูกปลอม มีอยู่เจ็ดสิบใบ เหมือนกับว่าเตรียมไว้ อืม ค่ะ
เตรียมไว้จะปลอมคือพวกนี้ไม่ถูกหรอกนะเจ็ดสิบใบนะครับ
แล้วก็มีสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดนี้ที่อยู่ระหว่างการกำลังปลอม อืม
กำลังปลอมเนี่ยสิบเก้าใบ ใช่อย่างเมื่อสักครู่เนี้ย
ที่ทางเจ้าหน้าที่โชว์ให้ดูอะค่ะบางใบมีการลบตัวเลขออกไปบ้าง
บางตัวเลขอะไรแบบเนี้ยใช่เตรียมจะปลอมอะเนี่ยโอ้โห
ตัวเลขจะหายหายไปถูกตัดไปบ้างอะไรบ้างอย่างนี้ค่ะ
แล้วแก๊งนี้นะท่านผู้บังคับการกองปราบบอกว่า
ไม่ได้ใช้แบบเทคโนโลยีล้ำสมัยล้ำยุคเข้าโปรแกรมคอมพิวเตอร์ตัดต่ออะไรทำให้เนียนเลยนะ
เขาบอกว่าเขาใช้งานฝีมือ เอากันแบบงานช่างฝีมือเลยใช้มือเลยอะ
ทำมืออะ ใบละสองชั่วโมงค่ะเขาบอกแบบนี้ นะ
แล้วก็ยังมีที่ปลอมเสร็จแล้วสองใบนะฮะอ่า
มีใบมิดโกนมีแผ่นกระจกใสมีกล้องขยายมีสีม้า
ล้วนแต่เป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในการปลอมแปลงลอตเตอรี่นะครับ
หกคนนี่มีนายอดุลเทียมขุนทศอายุยี่สิบสี่
มีนายสิริวัตรเทียมขุนทศอายุสิบแปด
นายสุรชัยแน่ประโคนอายุยี่สิบเอ็ดนางนงเยาจงจิตกลางอายุห้าสิบ
นายรัฐกล้าวมั่นธรรมอายุสามสิบแปดนายเจนพบ
พิมพิข้ออายุยี่สิบเอ็ดนะฮะอายุก็ยังไม่เท่าไหร่นะ
ทั้งหมดก็ร่วมกันปลอมแปลงลอตเตอรี่รางวัลต่างเอาไปขึ้นเงินรางวัลนะครับ
กลุ่มผู้เสียหายซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นพ่อค้าแม่ค้าขายสลากกินแบ่งรัฐบาล
ในพื้นที่กาญจนบุรีนะครับเพราะว่าเขารับขึ้นรางวัลอยู่แล้ว
ก็จะหักเปอร์เซ็นต์กันไปร้อยละห้านะครับ ซึ่งพอได้ลอตเตอรี่มาแล้ว
พ่อค้าแม่ค้าเอาไปขึ้นเงินกับสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลปรากฏว่าขึ้นไม่ได้นะครับ อย่างแม่ค้าคนหนึ่งเนี่ยบอกว่าถูกลูกค้าเอาลอตเตอรี่ปลอมมาขึ้นเงินรางวัล
เป็นรางวัลที่สองที่เอามาขึ้น นะศูนย์เงินไปสองแสนบาทนะครับโดยการแก้ไขเปลี่ยนแปลงปลอมมาเนี่ย
ทั้งตัวเลขทั้งคิวอาร์โค้ดทำได้อย่างแนบเนียนมาก
เราก็ไม่ได้เอกใจนับตังค์เหงื่อแตก
แสนเก้าหมื่นสี่พัน ถือว่าเป็นอุทาหรณ์ครับ ใช่ก็
ก็อยากให้ ร้านลอตเตอรี่ที่รับขึ้นรางวัลก็ระวังไว้
เพราะว่าตอนนี้เขาทำได้แนบเนียนมากขนาดสแกน คิว อาร์โค้ดก็ยัง
ขึ้นวัตถุก็ยังเชื่อไม่ได้ ไม่มีพิรุธอะไร

ก็ยืนอยู่ตั้งนานนะพี่เขาเออเอาเงินไป
ขึ้นก็ยังยืนอยู่เฉยไม่มีแบบ
ถ้าจะนับเฉพาะในเดือนมีนาคมถึงเมษายนที่ผ่านมานะครับ
และเฉพาะในพื้นที่กาญจนบุรีนะครับผู้บังคับการกองปราบรามบอกว่า
ผู้ต้องหากลุ่มนี้นะฮะไปหลอกลวงเอาสลากปลอมไปขึ้นเงินรางวัลเนี่ยนะครับ
ทั้งหมดหกครั้งด้วยกันเป็นรางวัลที่สองกับรางวัลที่สี่
ทำให้พ่อค้าแม่ค้าสูญเงินไป ห้าแสนหกหมื่นบาทนะครับ
นายอดุลหนึ่งในผู้ต้องหานะฮะนายนายอดุลวิทย์นะครับ
บอกว่านางนงเยาเป็นคนสั่งการทั้งหมดนะครับ
เฉพาะนายอดุลวิทย์นะครับได้ส่วนแบ่งมานะหนึ่งแสนสองหมื่นบาท

มันถึงทำกันไงนะ ได้เงินเยอะมาก
ก็ วิธีการนะครับเมื่อไปตรวจค้นในบ้านนะหลังจากขยายผลไป
ไปตรวจค้นที่บ้านของนางนงเยาแล้วก็พบหลักฐานต่าง
อุปกรณ์ในการปลอมแปลงสลากเนี่ยนะครับ ทั้งกระจก รีดสีไม้กาวแป้งเปียก
มีดโกนกล้องขยายแบบงานฝีมือช่างอะไรพวกนี้

แบบนั้นเลยแบบช่างที่เขาแกะสลักลวดลายอะไรพวกเนี้ย
ใช้เวลาใบละสองชั่วโมงเนี่ยรูปแบบก็คือ
ผู้ต้องหากลุ่มนี้จะใช้เป็นแบบลักษณะงานฝีมือเฉพาะตัว
ใช้ใบมิดโกนแกะลอกตัวหนังสือออกแล้วใช้สีไม้ระบายทับให้เหมือนใบจริง
ผู้ที่ใช้วิธีการปลอมแปลงดังกล่าวเนี่ยจะต้องมีความประนีตมากนะ
เป็นรูปแบบที่ไม่ใช่เทคโนโลยีนะครับแต่แม้จะไม่ใช่วิธีการที่ทันสมัย
แต่ผลลัพธ์ได้มาเหมือนจริงมากนะครับคนที่ได้รับสลากไปเนี่ย
คือถ้าไม่แบบชำนาญจริงเนี่ยดูไม่ออก
เขาจับลอตเตอรี่อยู่ทุกงวดน่ะยังแยกไม่ออกเลยนะคือมันเหมือนของจริงมาก
นี่ฮะก็ทางสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลทางตัวแทนที่มาแถลงข่าวด้วยก็บอกว่า
ก็คงต้องสังเกตกันให้ละเอียดรอบครอบมากขึ้นนะครับ
ดูลักษณะกระดาษสังเกตสัญลักษณ์ตรานกวายุพักทดสอบเส้นไหมในกระดาษ
ด้วยแสงยูวีบนตัวเลขอ่าหากไม่เป็นรอยต่อเนื่องอาจเป็นสลากปลอม อืม
แล้วก็แนะนำให้เซ็นชื่อหลังสลากเพื่อยืนยันว่าเป็นของตัวเองจริง
ไม่ให้เกิดปัญหาตามมาอืมแต่ทีนี้ถ้าไม่ใช่รางวัลใหญ่จริงจริงอะ
ส่วนมากเขาก็ไม่เซ็นชื่อก่อน เพราะว่ามันก็สะดวกต่อการไปขึ้นเงินกับพ่อค้าแม่ค้าลอตเตอรี่ใช่ไง
ค่ะแต่ก็ถือว่าเป็นการเตือนแล้วกันนะคะเป็นอุทาหรณ์สำหรับกลงของแก๊งเหล่านี้นะคะ